ท่านผู้ชมครับ เราตรวจสอบนี่มีคลิปหลักฐานใหม่อีกแล้วนะฮะ
ได้มาจากสสเต้ที่ลงพื้นที่ไปหาวงจรปิด
นี่สสเต้บอกว่าเป็นคลิปมุมสูงสะพานสังฮิ
ซึ่งเหมือนกับว่ามีคนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ที่หัวเรือ ลำของคุณตังโม
ตรงนี้นะฮะ เป็นมุมสูงบนสะพานสังฮีนะครับ
ดูบนหัวเรือนะฮะ คนที่ เขาดูตรงนี้เนี่ยเขาบอกตั้งข้อสังเกตว่ามีสองคนที่นั่ง
หรือว่ายืนอยู่หัวเรือแต่ยืนแบบใกล้ชิดกันมาก
ภาพมันต้องซูมขึ้นมาหน่อยใกล้ชิดกันมาก
เหมือนกับยืนพิงกันอิงกันหรือกอดกันหรือยังไงไม่รู้นะคุณเขียนมาสอน ค่ะคุณผู้ชมลองช่วยดูนิดนึงนะคะ นี่นะฮะ เราเอาภาพเนี่ยไปให้
ฟิล์มเมเกอร์ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านภาพเนี่ยช่วยวิเคราะห์ให้หน่อย
ว่ามีลักษณะคล้ายกับคนเสื้อสีเข้มกับเสื้อสีอ่อน
กำลังกอดกันหรือว่ายืนอิงกัน
ใกล้ชิดกันแนบกันแอบกันอะไรยังไง
แต่มันก็ยืนยันชัดเจนไม่ได้ว่าพฤติกรรมลักษณะตรงนี้เป็นยังไง
อาจจะยืนใกล้กันก็ได้ไหล่ชนไหล่หรืออะไรยังไง
แต่หากขยายภาพดูเนี่ยคนเสื้อสีอ่อนจะหันหน้าเข้าหาคนเสื้อสีเข้ม
เหมือนใช้แขนเกี่ยวคอหรือเปล่า
แต่ทุกคนบนเรือเขาก็เป็นเพื่อนกันหมดนั่นแหละนี่นะฮะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบต่อไปแต่ว่าสสเต้เขาบอกว่าเขาได้มานี่มุมนี้
อันนี้เป็นมุมมุมสูง มองลงมาจากบนสะพานสังฮีนะฮะ
หลังจากนั้นถ้าเรือล่องไปต่อไปตรงจุดไหนอะไรยังไงก็ต้องไปต่อจิ๊กซอต่อ
แต่ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย ให้ท่านผู้ชมเห็นตอนช่วงตกเรือไปแล้ว

เนี่ยทีมข่าวของเราซูมให้พี่อุ๋ยให้คุณผู้ชมช่วยดูว่าเอ๊ะ มันไม่ชัดอะ
คือต้องยอมรับว่า ภาพต่างที่ได้มาบนแม่น้ำเจ้าพญาริมฝั่งหรืออะไรต่างนานาเนี่ย
แต่ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่นะคะคืออย่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแหละ
คลิปทุกคลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์หรือว่าคลิปทุกคลิปที่คนพยายามจะ หาความจริง
เพื่อช่วยคุณตังโมเนี่ยเพื่อให้ได้ความเป็นธรรมเนี่ย

เมื่อกี้ใต้สะพานนะ นี่อีกมุมนึงนะคะ
เมื่อกี้บนสะพานนี่ใต้สะพานค่ะ
แต่คุณมงคลกิจเนี่ยบอกถ้ามองจากมุมบนสะพานจะเห็นชัดว่าหัวเรือ
มีคนยืนอยู่สองคน อันนี้ก็จะยิ่งไม่ชัดนะพี่อุ๋ยยิ่งยิ่งมืดหน่อย
ไกลเลยตรงเนี้ยค่อยกันแกะไปกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ อืม โอ้โหแต่ภาพนี้มาภาพวงจรปิดจุดต่างๆนี้เริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุก
คุณผู้ชมก็ช่วยดูไปด้วยกันแล้วก็ไปปฏิปต่อเรื่องราวด้วยกันนะคะ
ทีนี้ค่ะมาฟังมุมมองในเชิงกฎหมายกันหน่อยนะคะ
ว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
รองอธิบดีอายการมองเรื่องนี้ยังไงนะคะ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยค่ะ
ก็น่าจะเป็นไปตามที่ตำรวจบอกเบื้องต้นก็คือ

แต่ถ้าหากมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องมีการเพิ่มเรื่องของการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
แต่จากน้ำหนัก หลักฐานในเวลานี้ มันคือความประมาทตามที่ตำรวจแถลงข่าว
มันไม่ได้มีมูลเหตุบ่งชี้ที่จะเป็นเรื่องของการฆาตกรรม
อาจารย์ปรเมฆบอกว่ายังมองไม่เห็นว่ามีข้อเท็จจริงมูลเหตุจูงใจที่มันจะโยงไปถึงเหตุฆาตกรรมได้เลย
ผู้ได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรมต่างต่างก็ไม่ได้เป็นผู้กระทำครับ
เขาก็ยังได้รับผลประโยชน์จากกรมทันนั้นต่อไป
อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ถูกตั้งข้อหาแต่ก็ยังมีประเด็นเรื่องของการไม่ให้ความช่วยเหลือที่ยังไม่มีการพูดถึงเลยนะคะ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าชาวเน็ตก็ยังไม่พูดถึงด้วยซ้ำ
สำหรับคนอื่นที่อยู่บนเรือก็มีแค่ปอกับโรเบิร์ตถูกแจ้งข้อหา
แล้วคนอื่นจะไม่โดนข้อหาอะไรเลยเหรอ
อาจารย์ประเมฆบอกว่าลืมเรื่องนี้ไปหรือเปล่ามันมีเรื่องที่ว่าการไม่ให้ความช่วยเหลือ

ใช่ค่ะอาจจะเป็นความผิดได้นะคะ เพราะว่าการวนเรือหาในภายหลังอะ มันอาจจะไม่เพียงพอที่จะบอกว่าพยายามให้ความช่วยเหลือแล้ว อ่า
ดังนั้นอาจารย์ปรเมศบอกเลยว่าคนบนเรือรับสารภาพเถอะพูดความจริงเถอะเพราะการพูดความจริงเนี่ยแหละคือแนวทางในการต่อสู้คดีที่ดีที่สุด ครับ
ส่วนการเยียวยาค่ะถ้าถ้าหากว่ามีการให้เงินคุณแม่คุณแตงโมจริงสามสิบล้านเนี่ย มันจะส่งผลกับคดียังไงบ้างไหม
อาจารย์ปรเมฆบอกว่ามันก็ไม่เกี่ยวกับการลดอัตราโทษนะคะ ครับ
ซึ่งมันเป็นก็ต้องเข้าใจว่าประมาทไหมในเรื่องเจตนา
แต่ถ้ามีการชดใช้บรรเทาความเสียหายจนเป็นที่พอใจของผู้สูญเสียแล้ว
ก็คงจะจบอะครับก็เหมือนกับคดีที่ เสียที่เมารถเบ้นขับแล้วชน
ก็จ่ายไปสี่สิบล้านลักษณะก็น่าจะออกในแนวนั้น
เป็นมาตรฐานของศาลครับโทษมันคงไม่ลดหรอกแต่มันก็คงจะให้เหมือนมีการ
ลองการลงโทษเหมือนเหมือนกับที่เสียขับรถเบ้นชนรองชนผู้กำกับนะครับ
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันศาลก็คงจะตัดสิน
แตกต่างกันมากก็คงไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นเลือกปฏิบัติอีก
เมื่อพบผู้ประสบภัยตกทุกข์ได้ยากถ้าช่วยได้ต้องช่วยถ้ามีหน้าที่ต้องช่วย
ซึ่งมันก็ควรจะมีหน้าที่แต่ถ้าไม่ช่วยก็เป็นความผิด
ต้องดูกันตรงนั้นครับแต่ประมาทเนี่ยคงไม่ใช่ทั้งห้าคน
คงจะเป็นคนเฉพาะส่วนที่บอกว่าเป็นคนขับเรือ
หรือคนที่ชวนกันขับอาจจะคนสองคนก็ได้ครับ
ส่วนที่เหลืออาจจะไม่ได้โดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของประมาท
ไม่ได้ข้อหาประมาทแต่อาจจะข้อหาไม่ให้ความช่วยเหลือ
ตรงนี้การไม่ให้ความช่วยเหลือนะไม่ใช่จำเป็นจะต้องโดดลงไปว่ายน้ำนะ
แต่เมื่อปุ๊บปั๊บเนี่ยมีชูชีพมีอะไร
ซึ่งมันเริ่มก็น่าจะทำได้อะความเห็นผมนะครับส่วนตัวความเห็นผมว่า
มันน่าจะมีการช่วยเหลือทีนี้ที่ที่มันเป็นดราม่าทางสังคมขึ้นมาเนี่ย
ก็สังคมคิดว่าการให้ความช่วยเหลือน้อยเหลือเกิน
มีการวนเรือหาอันนั้นถือว่าเป็นการช่วยไหม
อืมมันยังไม่พอมั้ง มันยังไม่พอช่วยเหลือเนี่ยคือ
อันนี้เราไม่รู้ข้อเท็จจริงไงมีชูชีพไหมมีห่วงยางไหมมีเชือกไหม

ถ้ามันพอจะทำได้คนที่อยู่ในเรือมีใครว่ายน้ำเป็นไหม

ดูนะครับ ก็คงจะต้องดูรายละเอียดอันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพนักงานสอบสวนเขาจะวางข้อหาไว้อย่างไร นี่ค่ะ
อาจารย์ปรเมฆตั้งข้อสังเกตเอาไว้น่าสนใจมากค่ะ

ชาวเน็ตก็ยังไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เลยด้วยซ้ำ
คนอื่นที่ไม่โดนข้อหาประมาทเป็นไปได้ไหม
ว่าจะโดนข้อหาไม่ให้ความช่วยเหลือนะคะ อ่า

ทิ้งแก้วทิ้งขวดวายลงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะครับ

ต้องแยกกันกับเรื่องของความประมาทนะคะยังไงฮะ

รือเนี่ยมันคนละเรื่องกันมันคนละเรื่องแต่ว่าความประมาทเท่าที่ฟังดูเนี่ยนะที่พนักงานสวนแถลงนะเขาบอกว่าเป็นการขับเรือไม่เป็นแล้วไปขับแล้ว

ที่ตำรวจแถลงข่าวไปเมื่อวานโดยเฉพาะคำให้การของคุณโรเบิร์ตที่รับว่าขับเรือไม่เป็น

ขึ้นเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาท
แก่ความตายมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
หรือปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมคุณโรเบิร์ตเพิ่งจะมารับสารภาพตอนนี้
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเออผมมาขับเรือนะแต่ขับไม่เป็น
อยากจะลองขับแล้วมันกระชากแล้วคุณตังโมตก อืม
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ก็พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่า
ว่าเป็นขั้นตอนการสอบสวนของตำรวจนั่นแหละค่ะที่จะต้องแยกสอบทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือ
ว่ามีคำให้การไหนที่สอดคล้องกันบ้าง บางประเด็นแน่นอนว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
เชื่อว่าตำรวจมีพยานหลักฐานทั้งหมดที่มันสอดคล้องกันอย่างแน่นอนแล้วนะคะ
แต่บางอย่างตำรวจอาจจะไม่ได้บอกนักข่าวไง ตำรวจอาจจะไม่ได้บอกทุกอย่างที่กลัวว่าจะไปกระทบกับรูปคดี ครับ
ประเด็นเรื่องร่องรอยบาดแผลของคุณตังโมค่ะซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เชื่อว่าผลชนะสูตรที่ออกมาจะสามารถระบุได้ว่าเป็นบาดแผลโดนใบพัดเรือขณะที่เกิดเหตุตอนตกลงไปหรือเปล่า
เกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเสียชีวิตเนี่ยค่ะสำคัญ
ส่วนที่แซนอ้างว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกน้ำอืม
ตัวของคุณแตงโมอยู่บนเรือณเวลานั้นจริง
ซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวในขณะที่คุณโรเบิร์ตขับเรือแล้วกระชาก
ก็มีความเป็นไปได้ ส่วนจะเป็นการเตรียมกัน
เหมือนตำรวจบอกว่าเขาน่าจะเตรียมกัน
มันก็เกิดคำถามนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ อ้าว ครับ
ถ้าเตรียมกันมันเข้าข่ายให้การเท็จหรือเปล่าอะ เออ
คุณไปเตรียมกันคุณไปเตรียมคำพูดให้มันเหมือนกันอย่างนี้
มันจะแจ้งข้อหาแบบให้การเท็จอะไรด้วยได้ไหม
พลตำรวจรีวิชัยมองว่าจะเข้าข่ายให้การเท็จเนี่ย
คำให้การของแต่ละคนมันจะเป็นการให้การคนละอย่างกันไปเลย
แต่อันนี้มันอาจจะมีความสอดคล้องกันต่างกันนิดหน่อยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณรับสารภาพอีกว่าขับเรือกระชากใช่ไหม
ทำให้น้องแตงโมตกไปใช่ไหม
นี่คือรับสารภาพ ว่ากระทำโดยประมาท
นี่รับสารภาพเลยถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญเลย
นะในคดีนี้ถ้าพูดตรงเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานอย่างอื่นนะ

ช่วงหาพยานหลักฐานสอบสวนอะไรต่าง
เขาไม่บอกหรอกว่าคนไหนให้การยังไง
ถ้าคนนี้บอกในการนี้คนนู้นก็เฮตามไปหมด
เขาต้องแยกกันสอบไง เพื่อจะหารู้ข้อเท็จจริง
คือหลักการสอบสวนเขาก็ต้องแยกกันสอบทีละคนทีละคน
แล้วเอาคนว่าคุณโกหกหรือไม่เอามาดูที่มันเจอสมกันได้ไหม
เจือสมกับคำให้การเพื่อคุณได้ไหมเจือสมกับพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุได้ไหม
อย่างเช่นไหมบอกว่าไปทำไมไปงมขวดวาย
เพราะถ้างมขวดวายได้เนี่ยแสดงว่า
คำให้การของคุณพูดตรงที่คุณบอกว่าคุณโยนกฎหมายตรงนี้
สองขวดวายเนี่ยจะบ่งบอกว่าคุณได้ดื่มไปวายจริงไหมเหล้าจริงไหม

ผมเชื่อว่า ตกไปแล้วโดนยังไม่เสียชีวิตเพราะอะไร
เพราะว่าถ้าโดนขนาดนั้นเนี่ยน้องแตงโมไม่สามารถจะมีแรงได้แล้ว
ที่จะช่วยเหลือตัวเอง ตรงนั้น อืม ช่วยเหลือตัวเองแล้ว เขาถึงได้จมน้ำ
การจมน้ำเนี่ยเขาถึงได้ไปดูด ดื่มทรายดื่มตะกอนไง
คดีเนี่ยถึงให้คุณซับซ้อนไงมันก็จะโกหกไม่ได้
เพราะมันความเชื่อมโยงคำให้การที่เกิดเหตุมันจะเชื่อมโยงกันหมด
แล้วความเป็นไปได้มันจะมากกว่าสิ่งที่คนเพ้อฝันไง ที่บอกว่าต้องฆาตกรรมโยงลงไป
มันไม่มีมันมันมันไม่มีการเชื่อมโยงไม่มีสาเหตุ
จะไปหาผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่รอ และทำไมเด็กไม่ไปรอผู้ใหญ่
ต้องมาทำสนุกเฮฮากันอย่างนี้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้อะ
คือท่านผู้ชมครับถ้าไปดูทางฝั่งของทนายดังๆนะ ทนายตั้มทนายเดชาทนายไพศาล เชื่อไหมคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมเราไปคุยด้วยเนี่ยเราไปถามเนี่ยทุกคนบอกตรงกันว่าตอนนี้กลัวอะไรที่สุดรู้ไหม เอาละกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเริ่มต้นจากตำรวจ ค่ะ
วจชั้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา เขากลัวว่าจะไปแพ้คดีในชั้นศาล หรือยกฟ้องอะไรประมาณอย่างเนี้ย คือถึงขั้นเขาบอกโอ้โหทนายแม่จะไหวไหมเนี่ยประมาณอย่างนั้นเลยนะฮะ ค่ะ อืม ค่ะใช่
คือเอาละต่อให้ผู้ต้องหาสารภาพแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
ตำรวจแจ้งข้อหาหมด แต่ไปถึงชั้นศาลเนี่ยไหวไหม
เอาที่ทนายภัยศาลก่อนนะครับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
ทนายความชื่อดังออกมาวิเคราะห์คดีของคุณแตงโมณขณะนี้
หลังจากตำรวจแถลงล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการให้ข้อมูล
ให้ปากคำของกลุ่มคนบนเรือ โดยเฉพาะเบื้องต้นเนี่ยว่า
มีคนประมาททำให้คุณตังโมตกเรือเสียชีวิต
ทนายภัยศาลบอกว่าเรื่องนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับผู้ที่ประมาท
ส่วนพยานคนอื่นบนเรืออย่างเช่นคนที่ให้การว่าแตงโม

หากตำรวจพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นการให้การเท็จ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาให้การเท็จด้วย
ส่วนประเด็นที่คนออกมาพูดถึงทนายกิจสนะ
ทนายความของคุณแม่คุณแตงโมเกี่ยวกับเบื้องหลังต่างคดีต่าง
ทนายภัยศาลบอกว่าเรื่องนี้ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนี่แหละเพิ่งมารู้นี่แหละนะ
ส่วนกรณีที่ปกับโรเบิร์ตจะไปบวชนะสิบหกมีนาคม
ทนายภัยศาลชี้ว่ายังไงก็บวชไม่ได้อยู่แล้วเป็นผู้ต้องหาคดีอาญา
ซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนว่าบวชไม่ได้เขาจะบวชพรามแทน
ขณะที่ในด้านของมุมด้านกฎหมาย การต่อสู้แนวทางการต่อสู้คดีต่างเนี่ยนะฮะ
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์บอกว่า
ตอนนี้ได้รับเป็นที่ปรึกษาให้กับทนายกิจสนะแล้วนะฮะ คุณเขมสอน
มีทนายที่เป็นที่ปรึกษาของทนายในคดี
ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม
แต่ก็แปลกดีนิดนึงเหมือนกันค่ะ
คุณแม่คุณแตงโมให้ทนายกิจสนะเป็นทนายคดีของคุณแตงโม
และทนายของคดีคุณแตงโม

มีทนายความเป็นที่ปรึกษาของทนายเพื่อต่อสู้คดี
อย่างนี้ทนายเดชาบอกว่าตอนนี้รับเป็นที่ปรึกษาให้กับทนายกฤษณะแล้ว
เพราะคิดว่าทนายกฤษณะมีประสบการณ์ไม่เพียงพอ

ส่วนทิศทางของคดีเนี่ยทนายเดชาบอกว่า
ถ้าตำรวจ สรุปสำนวนคดีออกมาว่าเป็นอุบัติเหตุ
ฝั่งของคุณแม่คุณแตงโมอาจมีโอกาสแพ้คดีสูง
เพราะทั้งห้าคนเขายืนยันกันหมดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
โรเบิร์ตยอมรับก็คือยอมรับว่าขับเรือนะ
ผมขับเรือไม่เป็นผมอยากลองขับเรือ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาขับเรือกระชากจนแตงโมเสียชีวิตนะ
ใช่ประเด็นนี้สำคัญไง
แซนเขาบอกเขาอยู่ท้ายเรือเขานอนดูดวงดาวเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นะ
แตงโมเดินมาปัสสาวะแล้วมาจับเขาเอง ค่ะ

ประเด็นที่ยังคาใจเนี่ยทนายเดชาบอกว่าสงสัยว่าตั้งแต่เกิดเหตุ
ทำไมพยานในเหตุการณ์ไม่รีบแจ้งตำรวจ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่คิดจะช่วยเหลืออย่างจริงจัง
รวมถึงคำให้การของพยานในเรือเนี่ยค่อนข้างวกไปวนมา
ที่ทางทนายกิจสนะไปร้องกรรมธิการของวุฒิสภาเนี่ย
เนื่องจากคณะกรรมธิการของสภาจะสสสว.
เขามีอำนาจก็แค่เรียกตำรวจมาชี้แจง ไม่มีประโยชน์

ตำรวจจะแจ้งข้อหาว่าใครผิดใครถูก

อย่างเช่นเรื่องคดีอาญาและการเรียกร้องค่าเสียหาย
คำให้การเนี่ยเราไม่เห็นสำนวนตำรวจ
พยานต่างที่ให้การว่าไปฉี่หรืออะไรเนี่ย

แต่อันนี้ผมไม่ยืนยันนะต้องไปดูก่อน

ถ้าเกิดในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
ปีนะครับโทษจำคุกถ้าชั้นศาลเนี่ย
ให้การเท็จเบิกความเท็จนี่ก็ห้าปี

เพราะว่าเขายังมีประสบการณ์น้อยนะ
แล้วเรื่องมันมีแต่คนโกหกคดีนี้นะสลับซับซ้อน
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะช่วยให้คำแนะนำครับ นะครับ

คดีนี้มันก็จะออกมาลักษณะเป็นอุบัติเหตุ
เพราะฉะนั้นคดีเนี่ยมันก็มีโอกาสแพ้คดีสูง
ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปหาพยานหลักฐาน
ประเด็นอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนเช่น
ผู้ต้องหายอมรับว่าขับเรือแต่แต่ไม่ได้ยอมรับว่า
ทำให้แตงโมตกน้ำตายนะ นะมันก็
มันก็ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผมและผล
ตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าตำรวจได้สอบไว้แน่นแค่ไหน

ส่วนตรงไหนมันไม่แน่นอย่างเช่นหมอพรทิพย์เนี้ย
เรื่องการผ่าศพเนี่ยก็ต้องให้น้องไปบอกพนักงานสอบสวน

ทนายเดชาต้องบอกให้น้องไปดำเนินการนะ
เพราะคุณแม่ของคุณตังโมคุณแม่ยืนยันว่า

ทุกผู้ชมฮะทนายตั้มนะฮะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ

ตั้มอย่า อย่าเพิ่งมายุ่งเลย
นี่ฮะเราก็ถามความคิดเห็นหน่อยหลังจากล่าสุด
ตำรวจได้สรุปออกมาเมื่อวานเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการให้ปากคำล่าสุดของแต่ละคน
ทนายตั้มเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้
ได้เข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดี
กับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ในประเด็นที่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติม
ส่วนเรื่องทางคดีทนายตั้มมองว่าแนวโน้มจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ็ดสิบ
จะออกมาเป็นเรื่องของการประมาท
ส่วนตัวเนี่ยของทนายตั้มบอกว่ายังสงสัยอีกหลายอย่าง

ซึ่งยืนยันว่าจะเดินหน้าค้นหาความจริงให้กับคุณแตงโมต่อไป
แม้จะไม่ได้เป็นทนายความให้กับคุณแม่
แต่ทำในฐานะที่เป็นคนรู้จักคนสนิทกับคุณแตงโม
คงจะมีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็มีพยานหลักฐานอะไรนะคงจะเอาทุกอย่างนะ
เห็นเห็นท่านบอกแบบนี้ว่าพยานหลักฐานที่สำคัญให้ส่งไปได้เลย
นะครับว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็อยากจะทำให้มันรอบคอบที่สุด
ก็ดีแล้วครับเหมาะกันครับเหมาะกับคุณแม่
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดีเป็นคนสุภาพ
คุณแม่ก็เป็นคนน่ารักก็เลยเหมาะกันนะครับผม
เป็นคนที่แต่งตัวไม่ดีหน้าตาไม่ดี

ดูดิเสียงเนี่ยดูดิพูดไม่เพราะก็ไม่เหมาะคุณแม่หรอก

คือผมเนี่ยไม่ได้ไปไปทำอะไรลูกสาวของคุณแม่นะ

กลับกันนะครับคนที่แม่รับเป็นลูกใหม่ที่แม่ให้อภัยเนี่ย
คนนี้นี่แม่น่าจะโกรธกว่าผมนะ อ้าวนี่ฮะ ทนายตั้มก็พูดถึงทนายแม่กับคุณแม่